คุณรู้ไหมว่าดิฉันเป็นหุ่นยนต์ ยังไง

มากันเพียบแล้วนี่ตัวใหญ่สุดเลยนะเมื่อสักครู่
มาในรูปแบบแบบหลายคาแรคเตอร์
ของ หนังภาพยนตร์ที่ชื่อว่า

รู้จักกันเป็นอย่างดีเหลืองแบบนี้นะครับ

เทียบเท่าตึกสองชั้นครึ่งเลยล่ะครับ
ถูกมาตั้งเอาไว้ที่กลางสนาม

จังหวัดเชียงใหม่โอ้โหเป็นที่เต๊ะตา

ค่ะ เตะตา

เต๊ะตา ประมาณนั้น

เจ้าของเขาก็คือนายทวีวัฒน์
เดชโพธิยานนท์อายุสี่สิบหกปี

ทรานส์ฟอร์เมอร์ไปติดตั้งเพื่อต้องการสร้างเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นี่ก็สามารถ โอ้
ดูดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวชมได้อีกด้วยนะ เรื่องของ Transformer เรื่องของหุ่นยนต์เนี่ยนะครับ
ที่เราเอามาเป็นตัวแม่เหล็กที่ดูด
กับลูกค้าเนี่ยนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ย

ผมซื้อไอเดียของคนที่

ตัวนี้เป็นตัวที่สูงที่สุดในประเทศไทยคือ

หลายๆจังหวัดมารวมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่

แลนด์มาร์คแลนด์มาร์คแห่งใหม่

ตอนนี้มีตัวใหญ่อยู่หนึ่งตัว
นะครับตัวเล็กอยู่ที่แปดตัว

โอ้โหในอนาคตบอกจะมาอีกเรื่อย

ก็คือเดี๋ยวต่อไปเนี่ยวางข้างหน้าสนามไดกอล์ฟเต็มแล้ว

ครับ ตีเข้าไปถ้าตีแม่นโดนเจ้าตัวหุ่นพวกนี้นี่ก็ถือว่าเป็นการท้าทาย นัก ได นักกอล์ฟ แล้วมันจะกินที่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนั้นอันนั้นต้องไปเล่นที่งานวัด นะ คะแล้วจะตีอะไรให้มันโดนป้อง
โอ้โหจะ ไปไดกอล์ฟดีไปไหนน่ะ เออ
ไปสนามไดกอล์ฟทานฟอร์เมอร์
ในหนังที่เขาหาไม่เจอใช่ไหมว่าตกลงหายไปไหนอยู่นี่เหรอ?